ก็เป็นชาวสวน นอนหนาวใจรันจวนเห็นอกชาว
นี่มันสุกหรือยังเนี่ย
เก็บไปให้คุณอาริยาซะหน่อย

นี่ปลูกไว้สำหรับคุณอริยาเลย

เขาบอกช่วงนี้โอ้โหออกไปซื้อตามท้องตลาดราคาแพง

วันนี้เป็นวันที่หนึ่งเดือนรมดร

หลังจากที่ได้เวลาละสินอดไงคุณ

เพราะว่าผลมันมีความหวานมากแล้วก็หวานธรรมชาติด้วยนะคะ

นะครับแต่ว่าถึงอย่างไรก็ตามแต่เนี่ยนะครับในระยะนี้ชาวมุสลิมอาจจะต้องดูแลตัวเองหน่อย
เพราะว่าเป็นช่วงที่อากาศค่อนข้างร้อนนะครับ
อากาศร้อนแบบนี้เนี่ยก็เป็นผลพวงทำให้เกิดความแปรปวนสภาพอากาศเกิดขึ้นหลายพื้นที่

เมื่อช่วงสัปดาห์ปลายสัปดาห์ที่แล้วที่เราพูดถึงเรื่องฟ้าผ่ากัน

นะครับแล้วก็เรามีการบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวกลางสัปดาห์นี้เดี๋ยวจะมีลูกเห็บตกมาจริง

ภาคเหนือภาคอีสานลูกเห็บตกนะครับซึ่งความแตกต่างกันระหว่างสภาพอากาศที่ทำให้ฟ้าผ่ากับลูกเห็บตกเนี่ย

เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยนะครับว่าอะไรเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้

จะได้รับสายฝนได้รับความเย็นบ้างหรือเปล่า

คุณผู้ชมในระยะนี้อย่างที่ได้เตือนไปนะครับ
จุดที่ต้องระวังหลักก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือนะครับ
เป็นจุดที่อาจจะต้องเจอความแปรปวนจากสภาพอากาศเกิดขึ้นค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว
นอกจากนี้ยังมีในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบนด้วยนะครับ
ที่ยังโดนลูกหลงไปกับเขาด้วยเหมือนกันนะครับ
ถ้าหากเราดูการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศเนี่ยนะครับ
จะพบว่าในช่วงบ่ายสองโมงจะเป็นช่วงที่อากาศร้อนที่สุด

จะสังเกตว่า ในบริเวณพื้นที่ตั้งแต่เชียงใหม่ไล่ลงมาจนถึงกรุงเทพเนี่ยนะครับ
ค่อนข้างร้อนเลยทีเดียวประมาณสามสิบหกองศานะครับ
ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานก็ยังคงร้อนอยู่ในอีสานตอนบน

เจอทั้งปริมาณกลุ่มเมฆที่ปลดปล่อยพลังงานลงมานะครับ
กรุงเทพอาจจะพุ่งไปอยู่สี่สิบองศานะครับ
ส่วนในบริเวณแถวพิสุนุโลกก็อาจจะไปอยู่ที่ สี่สิบเอ็ด องศานะครับ
ภาคอีสานตอนบนก็อยู่ที่ประมาณ๓๘ ๓๙ องศา
นี่คือความร้อนที่ได้เจอกัน

คลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกนะครับ
ที่เรามีการคาดการณ์ว่าจะมีการเคลื่อนมาผ่านในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
แล้วก็ภาคอีสานตอนบนก็ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น
ส่วนนี่เป็นช่วงประมาณวันที่ยี่สิบสองนะครับ
สังเกตว่าคลื่นนี้หายไปนะครับ
ก็จะเริ่มทำให้สถานการณ์นั้นกลับเข้าสู่ภาวะปกตินะครับ
ส่วนนี้เป็นการดูเรื่องของมวลอากาศเย็นหรือว่าบริเวณความกดอากาศสูงนะครับ
ทีนี้จะสังเกตว่ามีทั้งด้านบนด้านล่างนะครับ
จะถูกมีการดันเอาฝนจากด้านล่างจากด้านบนเนี่ยนะครับ
ประกบกันตรงกลางในบริเวณพื้นที่ประเทศไทย
ซึ่งนี่แหละครับอาจจะเป็นช่วงที่อาจจะต้องเตรียมรับมือกันหน่อย
ช่วงประมาณ๒๒ ๒๓ ฝนในทั่วไทยจะกระจายเต็มที่เลยนะครับ
นี่คือการคาดการณ์สถานการณ์ฝนในวันสองวันนี้
จะพบว่าส่วนใหญ่ยังคงอยู่ในบริเวณพื้นที่

ภาคอีสานตอนล่างภาคตะวันออกต้องระวัง
ส่วนภาคใต้นะครับเน้นคงจะเป็นในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอันดามันนะครับ
หลังจากนี้อันดามันก็จะเข้าสู่ช่วงมรสุมนะครับ
ส่วนฝั่งอ่าวไทยก็จะเป็นช่วงทะเลสงบแล้วล่ะครับ
คาดการณ์สถานการณ์ฝนรายชั่วโมงนะครับ
ในช่วงเช้าวันนี้จะสังเกตว่ามีฝนตกเล็กน้อยบางจุดบางพื้นที่นะครับ
อยู่แถวอีสานตอนล่างภาคตะวันออกตอนบนนะครับ
ส่วนในบริเวณช่วงเก้าโมงนะครับ
ฝนนั้นมีการกระจายตัวเพิ่มมากขึ้นนะครับ

แถวบริเวณจังหวัดปราจินบุรีสะแก้วแถวนั้นต้องระวัง
นี่คือช่วงเที่ยงครับกลุ่มฝนกระจายตัวเยอะเลยทีเดียวนะครับ
ในอีสานตอนล่างนะครับภาคเหนือฝั่งตะวันออกภาคกลาง ส่วนพื้นที่กรุงเทพมหานครวันนี้ก็อาจมีลูกหลงมาโดนบ้าง
ช่วงประมาณบ่ายสองบ่ายสามนะครับก็จะมีเกิดขึ้นได้ส่วนภาคอีสานหนักเลยทีเดียวนะครับช่วงบ่ายๆเย็นๆนี่คือช่วงค่ำนะครับก็จะมี
จุดนะครับจุดที่เห็นสีแดงๆเป็นจุดที่มีโอกาสตกหนักนะครับแถวๆบริเวณชัยภูมิขอนแก่นจุดเหล่านี้อาจจะต้องระวังอยู่นะครับเพราะว่าเป็นเรื่องของความรุนแรงของ
ฤดูร้อนอยู่นะครับยังไม่เข้าสู่ฤดูฝน
ดังนั้นยังคงต้องระวังเพราะว่าพายุในฤดูร้อนเนี่ย
มักจะรุนแรงกว่าพายุที่มาจากทะเลที่แบบหูใหญ่ที่เราเห็นภาพกัน
พายุใหญ่แบบนั้นเนี่ยยังสร้างความเสียหายไม่เท่ากับพายุพวกนี้เลย
ดังนั้นต้องติดตามการประกาศเตือนภัย

ไทม์กรุงเทพรถติดพอดี นะครับก็ชอบมาถึงกรุงเทพวันศุกร์
วันศุกร์ดังนั้นกรุงเทพมีโอกาสเจอฝนตกหนักเหมือนกัน
มีคนถามว่าทำไมปีนี้ดูเหมือนลมมันแรงจังเลย

ลมหนาวปีนี้แรงเพราะว่ามีการบอกว่า
อิทธิพลของดวงจันทร์ทำให้น้ำขึ้น
พอน้ำขึ้นเนี่ยทำให้น้ำแข็งเขามีการก่อตัวเพิ่มมากขึ้น
พอน้ำแข็งมากขึ้นอากาศเย็นด้านบนเยอะขึ้น

อาจจะต้องระวังกันหน่อยเดี๋ยวไปดูแลต้นอินทภารำของผมต่อไป
นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคืนนี้รู้ก่อนร้อนหนาว
สวัสดีครับ ครับ